เรื่องเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยมาทางนี้เลยค่ะมาดูข่าวนี้กันเพราะว่ามันมีจุดที่น่าสงสัยและต้องการการคลี่คลาย อีกหลายประเด็นเลยค่ะมีพ่อนะคะกับย่าเนี่ยไปช่วยไปหาทนายเพื่อให้ช่วยติดตามคดีหน่อยค่ะเพราะว่าอดีตภรรยาก็คือแม่ของเด็กเนี่ยค่ะพาลูกสาวสามขวบไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วติดครับต่อแม่ไม่ได้อีกเลยและอาการของลูกตอนนี้ก็โคม่าไม่รู้นะคะว่าใครทำร้ายเพราะว่าไปแจ้งความแล้วเรื่องก็เงียบนะคะนายณัฐพงศ์
ทองดวงกับนางอนันต์มาเจริญศรีพ่อกับย่าของหนูน้อยคนนี้ค่ะอายุสามขวบ
วันนี้ไปพบนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เพราะว่าลูกสาวสามขวบโดนทำร้ายสาหัส
ไปแจ้งความที่สพบางบัวทองนนทบุรีตั้งแต่เก้าสิงหาคม
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะคะ
ตำรวจก็ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยนะคะ
พ่อเด็กบอกว่าเขาเนี่ยหย่าร้างกับแม่ของเด็กไปตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
แม่เด็กเอาลูกไปเลี้ยงดูนะคะ
แล้วแม่ของเด็กก็ไปมีสามีใหม่
วันที่หนึ่งสิงหาคมแม่เด็กพาลูกสาวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถี
แต่ว่าหลังจากนั้นติดต่อแม่เด็กไม่ได้เลยค่ะ
โรงพยาบาลก็ประสานเรื่องผ่านพม.
เพื่อให้ติดต่อพ่อในวันที่แปดสิงหาคมนะคะ
เพราะว่าโรงพยาบาลเขาบอกว่าตามร่างกายของเด็กเนี่ยมันมีรอยฟกช้ำ
แล้วสมองเหมือนโดนของแข็งกระแทกอะค่ะ
คาดว่าเด็กโดนทำร้ายร่างกายมา
แล้วเขาแนะนำนะคะบอกว่าให้พ่อไปแจ้งความดำเนินคดีกับแม่ของเด็ก
เพราะว่าตั้งแต่แม่เด็กเอามารักษาแม่เด็กหายตัวไปเลยค่ะ
หมอก็บอกว่าน้องต้องผ่าตัดสมองเจาะคอ
เพราะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อาจจะพิการเป็นผู้ป่วยติดเตียงตลอดชีวิต
ตอนนี้น้องรักษาตัวอยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะ
ส่วนเรื่องทางคดีคุณย่าบอกว่าผ่านไปเกือบสามสัปดาห์แล้วยังไม่คืบหน้าเลยค่ะ
ก็เลยโทรไปติดตามคดีกับตำรวจ
แต่ก็ร้อยเวรเนี่ยพูดจาไม่ค่อยดีโยนให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เป็นคนมาติดตามแทน
ทั้งที่เธอเนี่ยเป็นย่าของเด็กก็อยากจะมาติดตามเรื่องนี้ค่ะ อ่า
น้องอะเบะปากแล้วน้องก็น้ำตาไหล เราเอานิ้วมือให้น้องกำน้องกำแต่น้องไม่มีแรงกำ
พอวันที่สองเข้ามาพัก เออ ป้าเขาโทรมาจากป้าเขาก็อยู่ด้วยกันกับพ่อเขาอยู่ที่ชลบุรี
บอกเรียกน้องเจ้าขาเจ้าขาน้องออกเสียงเอ๊ะเอ๊ะ
แต่พอวันรุ่งวันน้อง ออกเสียงคำว่าย่าแต่ไม่ย่าอ้าอ้าน้องย่าอัดคลิปเขาไว้อยู่
เขาไม่ยอมให้เราเขาไม่ยอมให้พ่อน้อง แต่เวลาเขาเอาไปแล้วไม่กี่เดือน
มีสภาพน้องมีสภาพอย่างที่เห็น ที่หย่า หย่ากันวันนั้นหลังจากวันนั้นคือ
ผมตอนนั้นผมยังตกงานอยู่แต่พอสิ้นเดือนมาเขาก็ ทวงมาว่าส่งค่าเลี้ยงดูดุ
เอ่อเรียกค่าเลี้ยงดูเด็กให้เขาแต่ตอนนั้นผมยังไม่ทำงานเลย อืม
หลังจากนั้นผมบอกผมไม่มี มีเขาก็หายไปเลย เขาก็ ทำนองว่ามาส่องดูเฟซ
มาดูอะไรทางภายไลน์ของผมอะ แต่ว่า เขาก็ไม่นั่นนะ
เรื่องนี้ค่ะพอไปถึงทนายรณรงค์เนี่ย
วันนี้ทนายรณรงค์บอกว่าโอ้มีเรื่องที่น่าตกใจอีกนะคะ
ที่ที่ต้องตามอะค่ะคือสามีภรรยาคู่นี้
เขาหย่ากันเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม
ผ่านไปสามวัน ยี่สิบหก พฤษภาคม ลูกชายอีกคนนึงอะค่ะนะคะ อายุสองขวบ
ก็เสียชีวิตปริศนาตอนนั้นเนี่ยหมอบอกสาเหตุการเสียชีวิตว่า
มีเลือดออกในช่องท้องโรงพยาบาลประสานมาที่สพบางบัวทอง
ว่ามีเด็กถูกทำร้ายแต่ตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรนะคะ
ศพของลูกชายเนี่ยแม่นำไปฝังตามหลักศาสนาแล้ว
คือเขานับถือศาสนาอิสลาม แล้วพอเรื่องนี้มันมาเกิดกับลูกสาวสามขวบอีกครั้งหนึ่ง อ๋อฮะ
ทางพ่อก็อยากให้ตำรวจช่วยตามจับผู้ที่กระทำกับเด็กมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
วันนี้พ่อเนี่ยไปเยี่ยมลูกสาวที่โรงพยาบาลเด็กนะคะ
คุณพ่อได้อนุญาตให้เราเข้าไปดูสภาพร่างกายของลูกสาวที่รักษาตัวอยู่ด้วย
คือทีมข่าวบอกว่าน้องเนี่ยใส่สายช่วยหายใจแต่ว่ายังรู้สึกตัวนะคะ
แล้วน้องเนี่ยสามขวบคุณนัทพงศ์พยายามจะสื่อสาร
น้องก็บีบมือพ่อ บอกว่ารับรู้เหมือนกับสื่อสารว่ารู้หนูรู้นะว่าพ่อพูดอะไร
แต่น้องพูดไม่ได้เพราะว่าน้องเจาะคออยู่พยายามคือทีมข่าวบอกว่าน้องคงจะพยายามจะบอกว่าเจ็บอะค่ะ
แล้วเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันมันแผ่วเบามากมันไม่เป็นคำนะคะเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวตามเรื่องนี้ต่อค่ะไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านบางบัวทองเป็นโครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะซึ่งให้ครอบให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
เขาบอกครอบครัวนี้ครอบครัวของน้องผู้หญิงน้องน้องสามขวบเนี่ยนะคะ
ย้ายมาเช่าอยู่ประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในครอบครัวเนี่ยมีสามีภรรยา
มีเด็กเล็กเป็นหญิงกับชายแล้วก็มีชายสูงอายุซึ่งมีปัญหาเรื่องการมองเห็น
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี
ซึ่งไม่มั่นใจว่าอยู่ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเคยเห็นครอบครัวนี้อยู่ชั้นห้า แล้ว
เล่าบอกว่าช่วงที่บ้านนี้อยู่เพื่อนบ้านก็ได้ยินเสียงเด็กร้องแทบทุกวันเลย
แต่เขาไม่เคยเห็นเด็กเพราะว่าพ่อแม่เด็กไม่ค่อยพาออกมานอกห้อง
เขาเห็นแค่ครั้งเดียวก็คือคนที่เป็นสามีเนี่ย
อุ้มเด็กผู้หญิงในสภาพตาปูดไปหาหมอตอนนั้นยังไม่มีข่าวนี้ออกมา
ก็เพิ่งรู้จากไทยรัฐทีวีเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ว่าคนที่อุ้มเด็กเนี่ยก็คือพ่อเลี้ยง
และตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่เห็นสองสามีภรรยาอีกเลย
ถ้าเขายังอยู่เนี่ยจะเห็นผู้ชายเนี่ยขี่รถบิ๊กไบท์คันใหญ่ค่ะ

ร้องทุกวัน แทบทุกวันนะพี่ดึกก็ ร้อง บางวันดึกก็ร้องแต่ส่วนมากจะร้องช่วงเช้าอะ มันจะ พ่อพ่อใหม่เขาแล้วก็ตามแฟนเขาเดินออกไปเห็น เห็นใครอุ้มมา เด็กเหรอ พ่อพ่อใหม่เหรอ อ๋อ
คล้ายน่าจะไปหาหมอหรือไปไหนไม่รู้เขาเดินออกมา เขาเดิน เหรอ อุ้ม

อุ้มผู้ชายอุ้มไป น่าจะอุ้มไปหาหมอหรืออุ้มไปไหน

ตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องนิดก่อนเกิดเรื่องนะ
อุ้มลงมาอ๋อเด็กคนนี้เองที่ร้องอะไรอย่างนี้

ร้องแบบร้องแบบเจ็บปวด

เราก็สงสัยว่าไปทำอะไรเด็ก ทั้งพี่ทั้ง
น้องเลยป่ะทั้งสองคนเลยไม่รู้เหมือนกันว่าคนไหนร้องอ๋อมันดังลง
ข้างล่างเลยเหรอ พี่อยู่ชั้นไหน โอ้โหคุณมัน เราเราอยู่ชั้นล่างโอ้บางครั้งได้ยินแล้วมันเหมือน หดหู่หัวใจอะ เพราะว่าเรา หดหู่เลย อืม เสียงเด็ก
ร้องหดหู เด็กร้องแบบนี้ มันกรี๊ด ปวดอะ กรี๊ดเลยนะ เนี่ยค่ะได้ยินจากเพื่อนบ้านแบบนี้ดิฉันว่าหลายท่านอาจจะมีเรื่องราว
ในใจแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
กับเด็กตัวเล็กสองขวบคนนึงสามขวบคนหนึ่งแล้วคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว

ที่อาจจะต้องติดเตียงด้วยนะคะสำหรับกรณี

ทนายรณรงค์บอกว่าจะทำ

อย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ให้แน่ชัดค่ะส่วนประเด็นของเด็กหญิงสามขวบ
จะขอทำเรื่องเปลี่ยนพนักงานสอบสวน

ก็คงจะไม่มีเหตุสลดซ้ำสองตามมาค่ะ